คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่คิดถึงร็อกเกอร์ชื่อดังพี่เสกโลโซของเรา

โดยพี่เทดดี้เพื่อนสนิทของพี่เสกโลโซเนี่ย
เขาออกมาอัปเดตอาการป่วยไบโพล่าของพี่เสกให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ
ซึ่งอาการป่วยของพี่เสกตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
หลังจากที่ออกโรงพยาบาลมารักษาตัวที่บ้าน
ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพี่เทดดี้เขาจะเล่าให้เราฟัง
รวมไปถึงโชว์ครั้งแรกวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร
เราไปฟังพี่เท็ดดี้บอกเล่าให้เราได้ฟังพร้อมๆกันเลยจ้ะ
พี่เสกก็อาการดีขึ้นตอนนี้ต้องใช้เวลารักษาตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะแล้วแกจะกลับมาไลฟ์สดอีกไหมคะแบบนั่งอยู่ตรงที่เดิม ก็คง
อาจจะกลับมาเร็วนี้แต่ว่าคงไม่ได้ไลฟ์ตลอดเวลาเหมือนแต่ก่อนนะฮะ
ตอนนี้แกอยู่ในช่วงพักฟื้นรักษาตัวอยู่
ก็อยากให้แฟนของโลโซเนี่ยส่งกำลังใจไปให้แกด้วย
เดี๋ยวต้องดูอาการของพี่เสกว่าเป็นยังไง

งานแรกคร่าววันไหนเอ่ยคะ
เห็นที่พี่การเขารับไว้คร่าวๆก็จะเป็น สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ

อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ ลองไปเชียร์กันเยอะ

ก็ไปเชียร์กันเยอะนะคะสิบหกพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่เสกนี่ก็เป็นแบบร็อกระดับตำนานนะคะ